คือภาพเหตุการณ์มันอยู่ด้านใน
เป็นเหมือนกับร้านขายของชำด้านซ้ายมือ

เสียงลูกก็บอกว่าพ่ออย่าพ่ออย่าทำนะพ่ออย่าทำ

คือคนก่อเหตุเนี่ยนะครับเขาใส่เสื้อกล้ามสีดำ
เดี๋ยวจะเห็นนะจังหวะที่เมียของผู้ตายเนี่ย
มาถึงเสร็จปั๊บเนี่ยก็ตกใจแล้วนอกจากนี้ครับ
ทางด้านของคนในชุมชนก็ตกใจทุกคนช็อกกันไปหมดอะ
ต้องมีคนไปช่วยล็อกแขนล็อกตัวของคนก่อเหตุเอาไว้ด้วย
เพราะว่าเขาไม่ยอมหยุดนี่เป็นจังหวะที่เขาถืออีโต้ไปฮะ
เดินเข้าไปใน ร้านแล้วฟันฉับเลยอะ ค่ะอุ๊ย
แล้วหลังจากนั้นคือเนี่ยครับใครเข้าไปห้ามใครเข้าไปยุ่ง
เขาก็ไม่สนใจเลยนะฮะ นี่คือภาพเหตุการณ์อีกมุมหนึ่ง
หลัง จากนั้น วิ่งย้อนกลับมาอีกครับ ภรรยานี่นี่นี่นี่อุ้ยโอ้ยโอ้ โห
คุณผู้ชมครับ เราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบนะ
เพราะสุดท้ายแล้วมันลงเอยด้วยความสูญเสียทั้งสิ้น
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในร้านค้าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่พระประแดงสมุทรปราการครับตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง
คนตายเนี่ยเป็นผู้ชายส่วนคนเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิง
คนเจ็บนี่เป็นเมียคนก่อเหตุนะฮะ
คือเขาคิดว่าเมียเขามีชู้ก็เลยจัดการซะแบบนี้

หลังจากที่คุมตัวคนก่อเหตุได้ครับล็อกแขนล็อกตัวเอาไว้ได้
พยายามที่จะให้เขาสงบสติอารมณ์แล้วพาไปนั่งพักภายในบ้าน
บ้านใครก็บ้านคนก่อเหตุก็คือผู้ชายคนนี้ครับ
ที่ใส่แว่นเสื้อกล้ามสีดำนี่แหละครับนี่นะฮะ พอเขาเริ่มอารมณ์เบาลง
ก็พอจะเล่าเรื่องราวได้ก่อนที่จะพาออกมา
เพื่อที่จะคุมตัวส่งไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบร่างนายบรรจบอายุห้าสิบสามครับ
เสียชีวิตอยู่ด้านหน้าร้านค้าจุดเกิดเหตุนั่นแหละฮะ
มีแผลฉีกขาดบริเวณลำคอก็คือโดนฟันเข้าไปคือช่วงคอพอดีครับ
ด้วยความเคารพแสดงความเสียใจด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บครับนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
ชื่อว่านางเขตอายุห้าสิบสองนี่นะฮะมีแผลโดนฟันเนี่ยหลายแผลเลยแหละครับ
แต่ก็เห็นว่าคือโดยเฉพาะช่วงบนเนี่ยช่วงหัวนี่ก็แผลลึกนะฮะ
คนก่อเหตุชื่อนายบุญเรืองอายุห้าสิบสามปีครับดูภาพคนก่อเหตุหน่อยฮะ
หลังจากที่เขาตัดสินใจรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หนีด้วยนะครับ
พร้อมกับอีโต้เนี่ยนะฮะยาวประมาณเกือบเมตรคุณผู้ชม
อ้างว่าผมหวงเมียผมผมหึงคืออะไรอะคือมีชู้ไม่พอเอาชู้มาเยอะอีกเหรอเนี่ย
แล้วเหตุการณ์นี้ผมจับได้เป็นปีแล้วนะ หนักสุดเนี่ยเมียผมถึงขนาดที่ว่าขายที่ห้าไร่
เอาเงินมาเลี้ยงดูผู้ชายมันต้องทำแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ลูกผู้ชายมันหยามกันแบบนี้มันเกินไปเอามาเย้ยถึงหน้าบ้านทนไม่ไหว
เลยใช้อีโต้ไปฟันเลยฮะ
ขายที่มาห้าไร่แล้วมันเอาเงินมาเลี้ยง ไม่ไม่ไม่ไม่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ชูชูยังอยู่นี่ไหม ชื่ออะไรชื่ออะไร อ้าวเรื่องจริงอะ เออ ตายแล้วนั่นน่ะ ใครไม่รู้ไม่รู้จักชื่อมันหรอก โอเคโอเค อ๋อเราเราเราแทง ฟัน ฟันเลยละ ฟันคอขาดเลยละไม่สนหรอก อยู่ในคุกมีศักดิ์ศรีกว่านี้จะมานอนหงอยอยู่เนี่ยมันมันเย้ยหน้าบ้านเนี่ยมันเกินไป คือเรารู้มานานแล้ว โอ้โห คือเขายอมบอกเลยนะฮะว่าคืออยู่ในคุกยังมีศักดิ์ศรีกว่านี้อีก
เพราะว่าอยู่ตรงนี้คือเมียมาเย้ยมาหยันแบบนี้แล้วพาผู้ชายมาหน้าบ้านนี่ยอมไม่ได้

เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบต่อไปและนี่คืออาวุธฮะ
นี่คืออาวุธที่เขาใช้ครับคุณผู้ชม
วันนี้คุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่ร้านขายของนั่นแหละครับ
ไปเจอกับตำรวจเก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันทำความสะอาดคราบเลือดนะฮะ
ได้คุยกับป้าเพียรอายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นเจ้าของร้านค้าเนี่ยครับกำลังฉีดน้ำล้างกันอยู่
เพียรเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายเขามาซื้อของแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าร้าน
เมียคนก่อเหตุกำลังนั่งกินส้มตำกับเพื่อนอยู่หน้าบ้านซึ่งอยู่ตรงข้ามกับร้าน
จู่ๆลุงคนเมื่อกี้ก็คือคนก่อเหตุเนี่ยฮะถือมีดเดินตรงมาหาผู้ตายแล้วหลังจากนั้นก็ฟันฉับลงมาเน้นลงไปที่ช่วงต้นคอพอดีเลยครับ
ภาพที่เห็นมันสยดสยองมากผมไม่บรรยายต่อก็แล้วกันครับแล้วเขาก็สิ้นใจตายตรงนั้น
เมียคนก่อเหตุตกใจกรี๊ดเสียงดังลั่นครับวิ่งเข้ามาห้ามยื้อยุดฉุดอีโต้กันอยู่สักพักหนึ่งฝ่ายคนก่อเหตุตัดสินใจครับก็คือฟันฉับลงไปอีกฮะ
เมียคนก่อเหตุก็เลยบาดเจ็บด้วยหลังจากนั้นลูกชายเข้ามาช่วยห้ามเหตุการณ์นี้เขาตกใจมากนะครับสงสัยปมเหตุอาจจะมาจากเรื่องความเครียดหรือเปล่าแล้วก็ระแวงเรื่องของหึงหวงด้วยมั้งป้าเพียรบอกแบบนี้นะครับ
มายื้อยุดมีดกัน ทีนี้ผัวเขาไม่
ฟังเขาจะควันเมียกันแล้วทีนี้เขาจะฟันเมีย
เมียก็วิ่งให้ป้าเพียนช่วยป้าเพียนก็เลยลุกขึ้นจากตรงนี้
เมียก็กอดไว้พอกอดป้าเพียรสลัด
พอสลัดพระเพียรมุดโต๊ะนี้ออกนี่เลย
นี่คือป้าเพียนคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เจ้าของร้านค้านะครับ

นายวุฒิชัยอายุยี่สิบหกเดินทางไปที่โรงพักสำโรงใต้

ไม่มีท่าทีจะมาก่อเหตุรุนแรงแบบนี้นะฮะ

ถามว่าพ่อกับแม่เคยทะเลาะกันไหมเห็นอยู่บ้าง

แล้วถามว่าผู้ตายเนี่ยรู้จักไหมคุ้นหน้าไหม
เขาบอกว่าคุ้นหน้าผู้ตาย
แต่ผมยืนยันได้ว่าแม่ผมกับผู้ตายไม่ได้เป็นชู้กันอย่างแน่นอนครับ
พ่อผมคงจะระแวงไปเองพ่อผมขี้หึง
อันนี้เขายอมรับตรงนะฮะลูกชายบอกนะ
พ่อผมขี้หึงบวกกับป่วยโรคไตด้วย
ดังนั้นก็เลยอาจจะผสมผสานกันหรือเปล่าว่า
ทั้งความคิดน้อยใจแล้วก็อาการป่วย
ที่ทำให้สภาพร่างกายจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือไม่อย่างไร

ผมไม่เคยเห็นเขามายุ่งครับแต่พ่อผม เขาบอกว่าเป็นชู้กับแม่

คือเห็นกันแบบเดินไปผ่านอย่างนี้แต่ไม่เคยเห็นมายุ่งอะไรกับแม่เลย

แล้วพ่อเชื่อว่าเขามายุ่งกับแม่ได้ยังไงเคยถามพ่อไหม
ก่อนหน้านี้มีทะเลาะกันรอบหนึ่งแล้วครับ

ทะเลาะกับแม่เรื่องผู้ชายคนนี้นะครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าว่าเป็นคนนี้เพิ่งจะมารู้วันนี้ครับ
ทางคดีก็ตอนนี้คุมตัวคนก่อเหตุไปโรงพักแล้วนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ห้องพักผู้ตายครับ
เป็นห้องเช่าเล็กนะฮะเดี๋ยวลองดูภาพนะครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมในห้องยังเปิดไฟทิ้งไว้อยู่เลย
แต่ว่าด้านนอกเนี่ยก็ล็อกกุญแจลงกรอนเอาไว้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าผู้ตายทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็พักที่แคมป์คนงานอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
ประมาณสักห้าสิบเมตรก็ใกล้ๆนะครับไม่ได้ไกลกันมาก
เท่าที่ทราบอันนี้ชาวบ้านบอกนะครับ
ผู้ตายเขามีเมียมีลูกอยู่แล้วแต่ว่าอยู่คนละที่นะครับ
ด้านขวามือของจอนั่นคือผู้ตายนะครับคุณผู้ชม
แล้วปกติผู้ตายเป็นคนนิสัยเงียบเป็นคนนิสัยดี
ไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับคนก่อเหตุด้วยนะครับ
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ในขณะที่ฝั่งของคนก่อเหตุเองคุณผู้ชมครับ

ทางตำรวจเนี่ยคุมตัวไปโรงพักสอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ย
คือเบื้องต้นชาวบ้านเขาก็บอกเหมือนกันว่า
ไม่คิดเหมือนกันว่าลุงคนนี้เนี่ยจะกล้าฆ่าคน

ที่ผ่านมาเขาเป็นคนเงียบเป็นคนขรึม
ไม่คิดเลยว่าจะโอ้โหอารมณ์ร้อนมุทะลุดุดันขนาดนี้นะครับ
เจ้าตัวสารภาพตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว
ดังนั้นก็แจ้งข้อหาครับดำเนินคดีตามกฎหมาย

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็พกพาอาวุธมีดนะฮะเขายอมรับ

เมียผมมีชู้เป็นเรื่องชู้สาวผมยอมไม่ได้
ติดคุกยังมีศักดิ์ศรีสักกว่าที่เขาบอกแบบนี้

มันกลายเป็นว่าทั้งลูกและเมียและคนรอบข้าง
เดือดร้อนไปหมดและครอบครัวคนตายอีกครับ
ลองดูก่อนว่าศักดิ์ศรีที่อยากรักษาไว้เนี่ย
มันต้องแลกมากับอะไรบ้างนะคะ